พ่อเลี้ยงที่เขาไปยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิต

แล้วบอกว่าจริงแล้วเขาต้องการจะไปห้ามปราม
เพราะว่าเห็นลูกเลี้ยงกำลังจะทำร้ายแม่ของตนเองก็คือทำร้ายเมียเขา
แต่ลูกเลี้ยงเอามีดจะฟันเขา
ก็เลยยิงปืนสวนกลับไปจนลูกเลี้ยงเสียชีวิต
เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวอีกแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
นี่คือนายถาวรโกงเหลงนะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายถาปนพงศ์ นาคแป้นอายุ ยี่สิบ ปี

ก็มอบตัวกับตำรวจภูทรท่าชนะจังหวัดสุราธานีเย็นเมื่อวานล่ะครับ
พร้อมทั้งนำของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนจุดสาม
ซึ่งมีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้องมาให้ตำรวจนะครับ

ตัวเขาเองกับนางสุภาพรนะฮะภรรยาเนี่ยอยู่ที่บ้าน
แล้วทางด้านของลูกเลี้ยงเนี่ยแวะมาที่บ้าน ถือมีดพระมา
จะทำร้ายแม่ของตนเองเนื่องจากไม่พอใจถูกแม่ด่า
ทางด้านของลูกเลี้ยงก็คือทำร้ายตบตีแม่จนน่วมทั้งตัวแล้วนะ
พอเขาเห็นเอาโมโหสิครับนะฮะทำร้ายทำไมเนี่ย
แม่ของเขาแท้นะฮะรีบเข้าไปห้ามปราม
แต่ถูกลูกเลี้ยงใช้มีดพระไล่ฟันอีก
เขาก็เลยต้องเอาปืนที่ที่พกอยู่เนี่ยนะฮะ
ยิงสวนกลับไปไปโดนลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตคาที่
หลังก่อเหตุก็เลยต้องหนีไปกบดานก่อนที่บ้านญาติ
เพราะว่าฆ่าคนตายสุดท้ายก็ต้องเข้ามอบตัวกับตำรวจล่ะครับ
เมืองต้นตำรวจก็ดำเนินคดีกับทางด้านของนายถาวร
พ่อเลี้ยงคนนี้ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ต้องระวังโทษประหารชีวิตเลยนะครับหรือว่าจำคุกตลอดชีวิต
หรือว่าจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวโอ้โห
อย่างที่บอกนะเดี๋ยวนี้คนเราจิตใจมันโหดเยี่ยมนะ